เปิดศึกในรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โอละนอน้องรอดีดี
รื่องพันเรื่องเนี้ยต้องใช้เวลา
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช
ว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้

แล้วได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาทในวันนี้นะครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่า

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันในยกชิงชนะเลิศวันนี้
เป็นการแข่งขันที่สมศักดิ์ศรีที่สุด
เด็กทำคะแนนตีเสมอกันได้
แม้ผ่านการร้องมาถึงสิบเก้ายกในวันนี้
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาท
จะเป็นของใครต้องมาเชียร์เด็กกันครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการทั้งสามท่านครับรออยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

สวัสดีคร บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคั รับโอ้ตายแล้วตายแล้ว
ทำไม ทำไมต้อง ลุกถึงกับลุกขึ้นยืนทักทายเลยครับ เกิดขึ้น นะเนี่ย
คุณเมื่อยเข่าเหรอครับ

นึกถึงตัวเองตอนประกวดร้องเพลงตอนเด็ก

ใช่ก็จะแบบเวลาออกไปหน้าเวทีก็จะไหว้สวยแบบนี้นะคะ

แต่ว่าก็จะได้ความน่ารักไป
แล้วก็เลยแบบ นึกถึงนึกถึงอดีตอะ ครับ

แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญด้วย

ชิงชนะเลิศแล้ว ชิงชนะเลิศแล้วอะ

ที่เขาได้มีโอกาสใช้เวทีตรงนี้แสดงความสามารถแล้ว
ยังได้แสดงน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วย

เปิดศึกในครั้งสุดท้ายนะครับ
ยกสุดท้ายที่มาถึงแล้วครับ

มีคะแนนเสมอกันสิบแปดต่อสิบแปดคะแนน
ในรอบนี้คณะกรรมการทั้งสามท่าน
มีคะแนนอยู่ในมือนะครับท่านละห้าคะแนน
ถ้าสองในสามให้กับทีมหนึ่งทีมใดไป
นั่นหมายถึงว่าทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ

ครับ ตอนนี้ก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
อะสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวครับ เลือกเพลงอะไรมาครับ เพลงเมดเล่ควักหัวใจกับเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ อ่า

มันได้โชว์พลังเสียงแล้วก็ได้โชว์การ skill การเต้นด้วยค่ะ โอ้โหพูดซะอยากดูแล้วตอนนี้ และ
ฝั่งสุภาพบุรุษสุดซ่านะครับ เตรียมเพลงอะไรมาครับ
เตรียมเพลงโอละหนอ My Love ครับ

ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะว่าพวกเราซ้อมมาดีมากครับ

พร้อมแล้วสู้ลุยเย้ไป
มา
วันนี้เป้าหมายของเราก็คือต้องคว้าแชมป์ไปให้ได้

รักษาโรค ผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินครับ เงินครับ
นะลูกนะขอตัวแทนสักหนึ่งคนครับ
หนูอยากพูดอะไรกับมูลนิธิที่เรามาทำเพื่อเขา
พวกเรานะครับก็เห็นผู้ป่วยนะครับ

วันนี้เราก็มาทำความฝันนะครับ
จะนำทุนไปให้ผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินรักษานะครับ

โอ้โห ใจดีจังเลย
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะลูกลูกผู้หญิงลูก
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
นะครับความดีส่งต่อได้นะครับ
เพราะฉะนั้นหนูก็มีเป้าหมายของหนูเหมือนกัน

นะครับลูกขอตัวแทนหน่อยครับที่
อยากจะบอกอะไรกับมูลนิธิที่เรามาทำเพื่อเขาในวันนี้

ก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวด้วยนะคะ
ก็พวกเราจะทำให้เต็มที่และชิงเงินแสนมาให้ได้เลยค่ะ

ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่านะครับ
ช่วงหน้าคือช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นของเด็ก
ที่จะมาปล่อยของกันให้เต็มที่
ในยกชิงชนะเลิศ
ประเดิมด้วยทีมฝ่ายชายที่จะมาในเพลง

จะทำให้กรรมการเลิฟขนาดไหน

กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ปรบมือต้อนรับกับโฆษกกิติมศักดิ์แห่งเวที

ว้าย มันยาวกระดอกกระเดียใช่ไหมเนี่ย ขอ สั้นๆแต่ เอา สั้นๆ

มาจุดๆนี้หลายปีแล้วที่อยู่จุดๆนั้นแล้วมาอยู่จุดๆนี้

ผมและสัมผัสกับการแสดงของทั้งสองทีมได้ในโอกาสนี้

เออ ไม่ เฮ้ เฮ้
การโตภาคดี
แม่ออกได้เรื่องราวเอาคืนเลยก่อนนะไม่รอให้ถึงมาวันพระวันพระ
ไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียว
เรื่องพันธุ์อย่างเนียต้องใช้เวลา
ถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูก จะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่ เอาวะเอาวะโอ้โอ้โอ้ my love for you ปาปี Never find no love like.
นี่ละนะไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรารีบๆกลับมาหาผมที โอ้โอละนอน้องรอดีดีเรื่องพันอย่างเนี้ยต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตาพี่จะกลับมาหาอีกสามปี
เบื่อคนนินทาแล้วชีวิตพี่นี่มันจนนะ

วันวาเลนไทน์มันมีคนเดียว
ถ้าอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนนี้คอยท่า
ที่กลับมาหาเพราะเงินทองมากมาย
ชาชาชา พ่อตาแม่ยายไม่ดูถูก

จะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่

โอ้โอ้ my love for you ปาปี
ไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรา
รีบๆกลับมาหาผมที
โอ้โอละน้อน้องรอดีดี
เรื่องพันอย่างเนี้ยต้องใช้เวลา

คงไม่หนีไปไกลตา
พี่จะกลับมาหาอีกสองปี
ไป โอ้ my love for you ปาปี
ไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรา
รีบรีบกลับมาหาผมที
โอโอละนอน้องรอดีดี
เรื่องพันอย่างเนี้ยต้องใช้เวลา

คงไม่หนีไปไกลตา
พี่จะกลับมาให้ครึ่งปี
โอ้โอ้ my love for you ปาปี
ไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยลา
รีบกลับมาหาฉันที
โอ้โอละนอน้องรอดีดี
เรื่องพันอย่างเงี้ยต้องใจเวลา

คงไม่หนีไปไกลตา
พี่ไม่ไปแล้วนะคนดี

พี่ไม่ไปแล้วนะคนดี
โอ้ละหนอไมเลิฟนะครับ

แต่ละคนก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลยค่ะ

ก่อนที่จะถามทีมผู้หญิงถามหนูก่อนไหมครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้

ไอ้หนูที่ไม่ถามน่ะก็ให้เองยืนพักเลยลูก

ซี่ลมหายใจแรงมากตอนนี้

สนุกแล้วก็ภูมิใจครับ
เวลาพวกเขาอยู่รวมกันแล้วมันมีความน่ารักความสดใส
ถือว่าถือว่าเฉียบเลยอะ

เอาละครับคณะกรรมการพี่ฝน น่ารัก
น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยคือ
โนเกียเขาก็จะเสียงมีพลังเนอะ
แบบว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ซึ่งวินนี่เขาก็จะมีความ

ส่วนซีซ่าความเป็นลูกทุ่งชัดเจนมากลูก
เสียงซีซ่าแบบพุ่งอะพุ่งมากเลย

วันนี้ไม่รู้แหละผลจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าพี่ฝนเห็นแล้วชื่นใจ

คือเขาสามารถดึงอารมณ์คนดู

คือนอกจากเขาจะร้องดีแล้วเนี่ย
ภาพที่เขานำมานำเสนอในวันนี้

ว่าเขามาในนามของตัวละครอะไร

วินนี่เนี่ยจะเหมือนอาลาดิน

เป็นอาลาดินแบบด้วยทรงแล้วนะครับ

เป็นเอ่อเจ้าชายจากอีกเมืองหนึ่ง

รับบทเป็นลิงของอาลาดิน
ถือว่ากลมกล่อมถือว่าทำออกมาได้น่ารักมาก
แล้วก็ถ้ามีโอกาสทำบอยแบน

ขอบคุณ พี่ไอซ์ครับ ครับครับขอบคุณครับ

ทั้งสามคนเนี่ยใช้พื้นที่ได้ดีมาก

เต้นได้อย่างมีระบบระเบียบ ครับ

เขาวิ่งชนคนนู้นมาคนนี้ ไม่ดู

ไม่ต้องดึง

ทั้ง สาม คนพอรวมออกมาแล้ววัน
สร้างความสุขให้พวกเราที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านมากเลยครับ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับโชว์ของทีมสุภาพบุรุษสุดซ่านะครับที่มากับ
เพลงโอ้ละน้อง My Love นะครับโอ้โหสนุกสนานกัน

ถ้าอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนที่คอยท่า
เพลงควักหัวใจแล้วก็เพลงสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับมารวมเป็นโชว์เดียวกันบอกได้เลยว่าโชว์นี้เซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็สนุกแน่นอน ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้ว
จริงหว่าตาแม่ย้านไม่ดูถูกรับเคยคนนี้ว่าเป็นลูก
จะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่

หวั่นใจไหม ไม่หวั่นค่ะ
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยกันนะคะ
นะ เพราะฉะนั้นมาในบทเพลงอะไรครับ
ควักหัวใจบอกกับสุฤทธิ์สุเดชค่ะ อืม
จากทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว สวัสดีค่ะ
หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ
เจอคำไม่จริง
เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง
ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลย
รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ

ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ
แล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ

ต้องขอเธอดูหน่อย
คราวนั้นมันเจอจนจดจำ
รอยช้ำมันเตือนให้ระวัง
ความหลังมันยังเป็นบทเรียน
ยนลุกขึ้นเต้นได้นะคะ
โยกได้โยกค่ะ

ที่ทำเป็นรัก
ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ
ตอบตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหม
ทำคนไว้ใจเกือบตายเกือบเสียคน
หากว่าใครเข้ามาหลอก
ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน
แต่กับเธอฉันเดาผิด
ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช
ว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้
เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดตรู
ก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช
ว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้
เพราะรักสุดเขตสุดชีวิตสุดกูต้องเคยดู
ว่าเป็นคนดี

โดยเฉพาะใครโดยเฉพาะใคร ใคร นี่นะครับโนเกียชอบครับ

ใครใครใคร โนเกีย เอ้า นี่

ล่อแร่ล่อแร่ โอ้โห

ตินาหนูไปทำท่าใส่โนเกียสิ

คือแบบนี้ค่ะ

โอ้โห บอกเลยว่า เพอร์เฟคจริง

มันเป็นผลพวงของการซ้อมร่วมกัน นะฮะก็คือไม่รู้จะติอะไรนะน้องมีอะไรในตัวจนจนผมมองไปข้างหน้าแล้วว่าเขาเขาจะต้องได้เป็นศิลปินไม่รู้จะได้รวมกันแยกกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะจำความรู้สึกนี้ไว้ว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ มันมันมันดีมากแล้วเราเรารู้สึกว่าน้องน่ารักทุกคนพี่รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เจอน้องนะ

เป็นเริ่มส่วนผสมของของต้มยำนี้
น้องไอริชเข้ามาเติมทำให้มัน
ความกลมกล่อมรสเข้ม ส่วนตินาไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้คือมะนาวกับพริกขี้หนูนะครับ คือ บีบ บีบลงไปให้ต้มยำนี้เปรี้ยวจี๊ดเผ็ดจ๊ะ

คือเขาแบ่งบทบาทกันได้ดีมากใน
ในต้มยำต้มยำนี้นะครับ
มันขาดอยู่แค่เนื้อสัตว์เอง
ถ้าเติมลิงเข้าไปได้ก็คือ
ยุติธรรมกันดี อยู่หรือ

เปรี้ยว หวาน มันเค็มเหมือนเหมือนมันครบรส

อยู่ในนี้ก็ไม่รู้จะติอะไรเขา
แสดงว่าเขาฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
แล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก
ก็ไม่รู้แหละสองทีมนี้จะเป็นใคร
แต่ว่า เก่งทั้งคู่ไม่รู้จะติเขาตรงไหนเลยค่ะ
โอ๊ยพอแล้วเก่งแล้วกัน

เป็นยังไง
นี่คือจุดแบบจุดเด่นจุดขายของทีมนี้เลยคือ
การพร้อมเพียงแล้วได้โชว์พลัง
แบบการเป็นตัวเองแบบการสนุกอะไรมานะครับ

ก็อยู่ที่ท่านคณะกรรมการนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องตัดสิน
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือท่านละห้าคะแนน
อย่าลืมนะครับว่าสองในสามถ้าเทให้ทีมไหน
นั่นหมายถึงทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ
แล้วได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาทในวันนี้นะครับ
สุภาพบุรุษสุดซ่าสีฟ้าสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวสีชมพูนะครับ
คะแนนแรกผมขอคะแนนจาก

เกลสีชมพู

ผมจะดู คะแนนห้าคะแนนที่สองนะครับ

สุภาพบุรุษสุดซ่าครับ
ตอนนี้เหลือคณะกรรมการท่านสุดท้ายครับ
พี่ไอซ์คือผู้ตัดสิน

ก่อนจะตัดสินครับ

ไม่ว่าทีมที่จะชนะเป็นทีมไหนก็ตาม

วันเวลาที่ผ่านมาในการแข่งขันนี้ว่า
การที่เราได้ทำสิ่งที่เรามีความสุข
แล้วก็สร้างความสุขสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น มันมีคุณค่ามากมายแค่ไหน
การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะครับ

ทำได้ดีที่สุดบนเวทีเท่านั้นเอง

จึงได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปจำนวน

บาท ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับ
ยังได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงสามหมื่น

บอกความรู้สึกหน่อยลูก ก็ดีใจมากค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาสู้ต่อไป

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

ทีมเราก็จะเอา
คำแนะนำคำที่
พี่หอยพี่ไอพี่ฝน

ครั้งหน้านะออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ

ไลน์ไปบอกพี่จะตามไปดูลูก
คุณพ่อคุณแม่ขอตัวแทนสักหนึ่งท่านได้ไหมครับฝั่งนี้
ขอขอบคุณทางรายการนะครับ ที่ให้เด็กทั้ง หก คนมาโชว์ความสามารถนะครับ
คุณพ่อแบบบอกเด็กๆว่าการแข่งขันอย่าไปนึกถึง
นึกถึงว่านี่คือคอนเสิร์ตของเราเรามีโอกาส ดีกว่าเด็กหลาย ๆ คน
อันนี้ผมชื่นชมครับ เด็กเก่งมากครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อ ทางด้านนี้บ้างครับขอตัวแทนผู้ปกครองสักหนึ่งท่านเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณบอสใหญ่คือพี่บุ๋มบิ๋มด้วยนะครับ
ที่สร้างรายการที่ดีมีคุณค่าขนาดนี้เด็กๆทางบ้านคงอยากเข้ามาอีกเยอะมากนะครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่เอชยา แล้วก็พี่แซค แล้วก็ทีมงานตากล้องทุกๆคน
ขอบคุณทางพ่อแม่อีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับ

ครั้งหน้าจะมีเด็กซ่ามาวาดลวดลายบนเวทีแห่งนี้
เขาจะมาทำเพื่อใครจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดที่ไหน
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กดีมีความสามารถด้วยนะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ทุกเรื่องราวทุกเพลงทุกคำแนะนำจากกรรมการ
คือประสบการณ์ชีวิตที่หาไม่ได้ในห้องเรียนของ
ซ่าเสียงดีมีน้ำใจทั้งหกคน
ที่ตั้งใจมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ผลลัพธ์ของความตั้งใจที่เด็กได้
จึงมากกว่าเงินทุนน้ำใจ
แต่คือมิตรภาพและตำราการร้องเพลงจากศิลปินชั้นนำของประเทศ
หวังว่าเด็กจะได้นำไปต่อยอด
และก้าวขึ้นสู่การเป็นศิลปินชั้นนำของเมืองไทย
ในอนาคตนะครับ
มแนวแจ๋วจริง อีสานใต้ ร้อยโซมาเด้อ ลูกครึ่ง
สาวตรังยังคอยคอยวันพี่กลับ
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา
ขอให้พี่หอยมีแฟนเร็วๆนะครับ